ส่วนเหตุการณ์นี้อันนี้ก็ถามหาคนรับผิดชอบด้วยเหมือนกัน
เหตุการณ์บนท้องถนนค่ะที่สายไหม
คุณลุงท่านหนึ่งเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
เขาจะไปขายเครปจะไปประกอบอาชีพขายเครปค่ะ
แต่ปรากฏว่า ขับขับไปถูกรถเก๋งพุ่งชนนะคะ
คุณลุงหัวแตกเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาล

เออมันก็มามันก็มาชนเขาเลยอะ

รถนี่เทก็เรียกว่าเทกระจาดเลยอะ เนี่ย ครับ
ขับมาดีจะไปขายเครปอะค่ะ
แล้วมาด้านหลังชนแบบนี้เลยอย่าบอกว่าไม่รู้ว่าชน

สายใหม่ต้องรอดเอามาโพสต์ไว้
แล้วบอกชนแล้วหนีอุบัติเหตุหรือจงใจ
ฝากสอนอคันนายาวช่วยตามจับคนขับรถคันนี้

วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
หมู่บ้านอรุณฑรสุขาพิบาลห้า
ไปเจอลูกสาวของผู้บาดเจ็บนะคะ
ลูกสาวเนี่ยเล่าไปร้องไห้ไป
บอกเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสองพ่อขี่รถจะไปตั้งร้าน

บอกว่าพ่อถูกรถชนแล้วคนชนหนีไปแล้ว
แต่คุณลุงที่โดนรถชนเนี่ย
ถ่ายทะเบียนรถเอาไว้ได้คุณนัทพงศ์

ตอนนี้รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเย็บไปสิบหกเข็มค่ะ
หัวแตกนะคะแล้วก็มีรอยถลอกอีกตามตัวค่ะ
เอ็กซาเรย์แล้วไม่ไม่พบเลือดข้างในสมองนะคะ
แต่ว่ายังต้องนอนดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลไปก่อน

รายได้ที่หายไปและค่ารักษาพยาบาล
การบาดเจ็บขวัญเสียอุปกรณ์ทำมาหากิน
อยากให้คนที่ก่อเหตุมารับผิดชอบด้วยค่ะ

ถ้าแบบเป็นพ่อแม่เขาหรืออะไรอย่างนี้พี่
พ่อหนูแบบแค่หัวแตกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าแบบถ้าพ่อหนูชนฟุตบาท
หรือแบบเป็นอะไรมากกว่านี้พี่
มันมันไม่มีใครเขาโอเคกับชนแล้วหนี
พี่ อย่างน้อยก็น่าจะลงมาดู
ใช่อย่างน้อยก็น่าจะลงมาดูหรือแจ้งอะไรอย่างนี้

หนูจะไม่โกรธเขาขนาดนี้เลยนะพี่